ที่เรื่องของกล้วยทอด
กล้วยทอดเนี่ยคุณผู้ชมว่ามันแบบโอ้ธรรมดงธรรมดา
แต่กล้วยทอดที่จะพาไปที่เนี่ยเขาบอกว่าน้ำมันเนี่ยใสกิ้งเหมือนน้ำมันใหม่ตลอดเวลา
กล้วยแขกทรงเครื่องในซอยคอนแวนต์นะครับ อยู่ช่วงต้นซอยเลย
เป็นร้านที่ชาวศรีลมหลายคนน่าจะรู้จักกันดี
ใครผ่านไปแถวนั้นแนะนำนะครับ
เฮ้ยอยู่แถวศรีลม
กล้วยทอดเนี่ยคุณดูดิน่ากินมาก
ที่บอกว่าน้ำมันใส คือผมก็ไม่ได้ว่าอะไรร้านอื่นถ้าจะไม่ใสแบบนี้ ใสจริง
แต่ไอ้น้ำมันใสอย่างนี้เวลาเขาทอดเนี่ยเรารู้สึกสบายใจ
คืออย่างนี้น้ำมันน้ำมันเวลามันมีกากลงไปมันจะทำให้น้ำมันดำง่าย

คือกล้วยทอดพอมันเป็นน้ำมันใสมันก็ยิ่งดูน่ากินอะ
พูดตรงนะของทอดพอน้ำมันมันดูใสมันดูใหม่มันดูน่ากินกว่า
ก็สะอาดด้วยแล้วก็รู้สึกแบบนั้นคนก็เลยเลือกที่จะแนะนำแล้วก็รีวิวร้านนี้
เพราะว่าเป็นร้านกล้วยแขกทรงเครื่องบางคนเรียกกล้วยทอดบางคนเรียกกล้วยแขกเนาะคุณผู้ชมเนาะ
เขาเรียกกันว่ากล้วยแขกทรงเครื่องคุณแดงเจ้าเก่านะคะ
เขาโพสต์เอาไว้บอกว่าน้ำมันแบบใสมากเป็นกล้วยทอดที่น้ำมันใสมาก
มากและเขาบอกว่าที่นี่เป็นตำนานกล้วยทอดกรอบฟูไม่อมน้ำมันไม่มีกลิ่นหืน
เขาจะใช้กล้วยสุกปานกลาง เนื้อเนี่ยหนึบหวานแล้วกรอบกำลังดี
แล้วแบบคือต้องบอกว่าเป็นกล้วยทอดทรงเครื่องที่ผสมมะพร้าวแล้วก็มีถั่วลิสง
ด้วยมันหากินยากมากแล้วนะ
ที่แบบกล้วยทอดที่มันมีถั่วลิสงลงไปด้วยอะ อยากพุ่งเป็นสีลมเลยนะ
จริงถ้าว่างนี่จะพุ่งไปซื้อเลยแต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสไปซื้อมาทาน
จะมารีวิวให้ฟังเองนะคะ ขอบคุณคลิปจาก ติ๊กต็อก ของคุณจินไพเฮอร์นะคะ นั่น
น่าจะแบบว่าให้มาขายที่หน้าไทยรัฐเลยได้ไหม
คุณไปจ้างมาสิ เปิดแฟรนไชส์สาขาสอง สาม สี่ ห้า โอ้ย เดี๋ยวไปซื้อมา อะยัง